เรื่องวุ่นเกิดขึ้นที่พัทยาสองเหตุการณ์เดี๋ยวเสนอต่อกันเลย ใช่ใช่
แล้ว พัทยาเนี่ยวุ่นจริงๆนะโดยเฉพาะ เรื่องของอ่ารถที่เป็นพวกแท็กซี่เอกชน บ้างแล้วมีปัญหาตี กันใช่ไหมครับอืม อ่าฮะ ใช่ฮะ
อันนี้เป็นรถสองแถวใครไปพัทยาคุณจะรู้เลยที่พัทยาเขาสองแถวเยอะมาก
แล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะขึ้นรถสองแถวแล้วคุณผู้ดีทะเลาะกันกลางถนน
นักท่องเที่ยวก็เต็มไปหมดรถผ่านไปมางานนี้ที่ทะเลาะกัน

ปรากฏตอนแรกเถียงกันก่อน

ถึงขั้นมีอีกฝ่ายลงไปกองอยู่ที่พื้นถนน

ฝั่งหนึ่งคือเป็นผู้หญิง
ซึ่งเป็นผู้หญิงแต่เขาเป็นคนขับรถสองแถวนะคะ

ถูกระบุว่าเป็นภรรยาของคนขับรถสองแถวอีกคันหนึ่งค่ะ
มาห้ามกันวุ่นเรียกตำรวจสพเมืองพัทยามาระงับเหตุนะคะ
โดยใจความที่ไปสอบถามมาได้ก็คือ
ทางด้านคนขับรถสองแถวผู้หญิงเสื้อฟ้า
บอกแบบนี้ว่าเขามีน้องชาย
ซึ่งน้องชายเขาก็ขับรถสองแถวเหมือนกัน
แต่อีกฝ่ายเนี่ยคือผู้หญิงคนนั้น
น่าจะเป็นภรรยาของคนขับรถอีกคัน

มาจากเรื่องที่ไปจอดรับส่งผู้โดยสาร

เขาบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยถูกตามราวีนะ
ทั้งที่น้องชายเขาอุตส่าห์ขับรถหนีแล้วก็ตาม
ลองฟังเสียงค่ะ เรื่องอะไรล่ะลุมเรื่องอะไรล่ะ หนูไม่รู้หรอกหนูมาช่วยน้องหนูไม่ไปรุมน้องหนูในรถนู่นน่ะ เขาจอดต่อผู้โดยสารเฉยๆอยู่ดีเขามาด่า เขามาด่าคันนี้ ขับรถขับรถหนีละ แล้วคันนี้เขาเดินเขาขับรถตามมาจะเอาเรื่องไม่ยอมไม่ไม่ไม่แค่ส่งผู้โดยสารเนี่ย เรื่องอะไรล่ะลุมเรื่องอะไรล่ะ อ่า อ่า อ่า

คุยมาแล้วมันก็คือเรื่องการจอดรับส่งผู้โดยสารจริงด้วย
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองพัทยาบอก

เดี๋ยวไปเจรจากลายเกลี่ยคุยกันหน่อย

แย่งจอดรถรอรับลูกค้านั่นแหละ
แต่ถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาส

ก็ปล่อยตัวแยกย้ายกันต่างคนต่างกลับค่ะ ครับ